พาไปดูเรื่องราวความแปลกความทึ่งกันบ้าง
ไปที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดตาก
งานนี้เล่นเอาพระลูกวัดเอาเจ้าอาวาสวัด
ต้องออกจากกุฏิมาดูเจ้าตัวนี้ล่ะค่ะ
นี่ เห็นกันชัดเลยนะคะว่ามันคืองูเหลือม
แต่มันไม่ได้อยู่ตัวเดียวเอาดูดีดูใกล้
มีอะไรอีกตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ดูค่ะอยู่ตรงกลางอะ เต่าค่ะเขาเรียกว่าเต่าดอย เต่าดอย แล้วดูเผิน ๆไม่ใช่เต่างอยแบบนั้น เต่าดอยเลย นะลายของมันสีของมัน เฮ้ย เต่า ฮะ เต่าดอย เต่าดอย เอ้า อ๋อ

มาพึ่งมาพึ่งพระหรือว่ามันนั่งสมาธิอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
แต่ท่านบอกว่าต่อให้อยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ดีแน่
เรียกกู้ภัยมาจับดีกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงค่ะ
ใช้เครื่องมือเข้าไปจับ
เจ้างูเหลือมก็นอนนิ่งสงบคือคือไม่ไม่ต่อสู้เลยคุณ

จับให้จับโดยง่ายแล้วก็ค่อยจับเข้ากระสอบ

ปกติมันจะฮึดสู้มันจะแบบ

นี่มันดูนิ่งมากเลยอะใช่ดูสิ
ลงไปด้วย เต่าลงไปด้วย
ใจเย็น เดี๋ยวลงไปอยู่ในท้อง
พระคุณเจ้าเจ้าค่ะเอางูกับเต่าเข้าไปไว้ในกระสอบเดียวกันเหรอเจ้าค่ะ

ตกใจหมดเลย ตกใจ
แต่คุณดูนี่ที่กระดองเต่ามีเขียนลวดลายแบบอย่างนี้ไว้ด้วย

เหมือนทั้งศักยันต์เหมือนตัวเลข
ชัดเจนมาก ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมไม่รู้แหละว่างานนี้เนี่ยจะมาแบบไหน
แต่ที่แน่มาสองตัวนะคะ ก็คือ
มาสองตัวคืองูกับเต่าไง จะมาสองตัวแบบไหนได้แล้ว
เออชัดอยู่ ว่า
เรื่องความเชื่อก็ว่ากันไป